เกิดขึ้นอีกแล้วกรณีที่คุณครูลงโทษนักเรียนเกินกว่าเหตุ
คราวนี้ใช้ฟุตเหล็กอะค่ะไม้บรรทัดเหล็กอะค่ะ
ตีที่หน้าตีที่ตัวของเด็กเรียนอยู่ปหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ
แล้วก็แม่ก็เลยพาลูกชายไปแจ้งความไปร้องทุกข์
โดยนางทัศนีเสงนาก็พาลูกชายวัยหกขวบ
พร้อมด้วยคุณยายของเด็กก็คือนางเน็ตขำคม
เข้าแจ้งความกับตำรวจภูทรเมืองระยอง
ค่ะเพราะว่าลูกชายเรียนอยู่ปหนึ่งเองคุณผู้ชม
โรงเรียนเทศบาลวัดลุ่ม แล้วดูรอยแผลสิคะ
คือน้องถูกครูประจำชั้นใช้ไม้บรรทัดเหล็ก
ตีหน้าตีตามแขนตามหัวไหล่ตามลำตัวจนเป็นแผลค่ะ
เหตุการณ์นี้ที่ครูตีเนี่ยนะคะเกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายโมงของเมื่อวาน
แล้วคุณแม่เนี่ยก็สอบถามจากลูกชาย
บอกว่าลูกชายทำให้ครูโกรธแล้วก็ครูโมโห
ครูก็เลยใช้ไม้บรรทัดเหล็กในฟุตเหล็กเนี่ยนะคะ
ตีจนเป็นแผลช้ำแบบนี้เลยค่ะ
ฟังเสียงคุณแม่ของน้องผู้เสียหาย

ทีแรกก็เขาบอกว่าครูตีเราก็ไม่เชื่อเรานึกว่าลูกไปล้มมา
ก็ไม่คิดว่าครูจะตีอะไรแรงขนาดนี้ค่ะ

กำลังอ่านหนังสืออยู่อะไรอย่างนี้แหละค่ะ

ครูเขาก็บอกว่าเป็นความผิดของครูเขาเองอะไรอย่างนี้
ของครูเขาก็จะพร้อมรับผิดชอบพร้อมดูแลทุกอย่างครู
แล้วเขาใช้ไม้อะไรตีฮะ
เห็นน้องบอกฟุตเหล็กอะไม้ฟุตเหล็ก
นอกจากนี้นะคะคุณยายของน้องก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนที่หลานชายเลิกเรียนแล้วก็กลับมาถึงบ้านเนี่ยนะ
คือยายเขาก็จะดูแลหลานนั่นแหละก็ถอดเสื้อให้หลาน
ทีนี้พอถอดเสื้อปั๊บก็เห็นแผลว่า
อ๊ะทำไมมีรอยแผลตามตัวเต็มไปหมดเลย

หลานบอกว่าหนูโดนครูตีมาใช้ไม้บรรทัดเหล็กตี
ทีนี้คุณยายก็เลยบอกว่า
งั้นจะต้องพาหลานไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานหน่อย
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้พาน้องไปตรวจร่างกาย
แล้วก็รักษาแผลที่โรงพยาบาลระยองก่อน
หลังจากนั้นก็จะมีการเชิญเจ้าหน้าที่สถานคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กระยอง
มาร่วมสอบสวนด้วยแล้วก็จะเรียกครูประจำชั้น
ประจำชั้นของน้องชั้นป๑คนนี้มาสอบเพิ่มเติม
เพื่อที่จะดำเนินการทางกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ